คุณผู้ชมครับสถานการณ์ฝนหลังจากนี้เป็นต้นไป

โดยเฉพาะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิ้นเดือน

ปริมาณฝนรวมไปถึงการกระจายตัวของฝนนั้น
จะเพิ่มมากขึ้นบางจุดฝนอาจจะลดลง
แต่บางจุดนั้นฝนอาจจะกลับมาตกชุกอีกครั้งหนึ่ง
เกิดจากอะไรเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันกับระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีนะครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าตอนนี้เมืองของเรานั้นยัง
คงได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยอย่างต่อเนื่อง
หลังจากนี้จะค่อยทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นเป็นระดับปานกลางนะครับ
ในขณะที่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ตอนนี้เองก็มีการก่อตัวของหย่อมฝน
ในบริเวณทางตอนบนของประเทศเวียดนาม
หย่อมฝนหย่อมนี้ก็สามารถทำให้เกิดฝนกระจายตัวเพิ่มมากขึ้น
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
ดังนั้นถ้าหากเรามาดูการคาดการณ์จากระบบพยากรณากาศ
ในพื้นที่ประเทศไทยหลังจากนี้เป็นต้นไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

เน้นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน

ฝนอาจจะตกเยอะเป็นพิเศษและอาจจะตกต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเช้า

หลังจากนั้นช่วงบ่ายเย็นกลุ่มฝนจะเคลื่อนมา
บริเวณพื้นที่ภาคกลางและกรุงเทพมหานคร
แล้วก็จะมีการกระจายตัวในหลายพื้นที่
แน่นอนครับฝนที่ตกลงมาตั้งแต่เข้าสู่ฤดูฝนมาจนถึงณขณะนี้
ถือว่าทำให้พืชพันธุ์ทางธรรมชาติต่างนั้นกลับมาเขียวชูอุ่มอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากที่ต้องเจอกับภัยแรงมาอย่างยาวนานนะครับ
แต่บางพื้นที่ฝนตกหนักจนทำให้เกิดน้ำท่วมขัง
รวมไปถึงมีความชื้นค่อนข้างเยอะละทีเดียวนะครับ
มีผลแน่นอนนะครับต่อพืชผลทางการเกษตร
โดยเฉพาะเรื่องของโรคเชื้อราครับ
มักจะเกิดได้บ่อยครั้งในพืชที่มีลักษณะเป็นใบ
รวมไปถึงหนอนชนิดต่างนั้นก็มักจะกัดกินใบพืชเหล่านี้
ในแต่ละภาคนั้นมีพืชผลทางการเกษตรชนิดไหนที่ต้องระวังเป็นพิเศษ
คือค่ำคืนนี้อยากให้ทุกท่านได้ติดตามกันนะครับ
เรามาเริ่มต้นกันในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือกันก่อนนะครับ

โดยเฉพาะเรื่องของผลไม้ที่กำลังอยู่ในช่วงผลสุก
ช่วงนี้ความชื้นเยอะนะครับต้องระวังโรคที่เกิดจากเชื้อรา
การระบาดของหนอนชนิดต่างและผีเสื้อมวลหวาน
ส่วนกาแฟระยะติดผลนั้นต้องระวังโรคราสนิมรวมไปถึงโรคเน่าคอดินครับ
ภาคอีสานพืชผักชนิดต่างข้าวโพดหวานต้องระวังโรคเน่าโรคราน้ำค้าง
แล้วก็หนอนเจาะลำต้นและพืชผักต้องระวังกันหน่อย
ระยะนี้มีหนอนกระทู้ผักกำลังระบาดเลยทีเดียว
ส่วนภาคกลางครับข้าวต้องระวังเรื่องของการระบาดศัตรูพืชจำพวกหนอน

สุกรนะครับควรที่จะดูแลโรงเรือนให้ปลอดโปร่งอากาศถ่ายเทสะดวกพื้นคอก
ทำความสะอาดนะครับอย่าให้ชื้นแฉะเพื่อป้องกันสัตว์ป่วยเป็นโรค
โดยเฉพาะโรคไข้หวัดสุกรแล้วก็โรคเท้าเปื่อยนะครับ
ในภาคตะวันออกต้องระวังเรื่องของโรคเน่าโคนเน่า
นอนกินใบแล้วก็หนอนเจาะลำต้นพริกไทยเนี่ยนะครับระวังกันหน่อย
เพราะว่าตอนนี้มีโรคโคนเน่ารวมไปถึงโรครากเน่ากำลังระบาดอยู่นะครับ
ภาคใต้ครับยางพาราสภาพดินตอนนี้มีความชื้นสูงนะครับ
ต้องระวังโรคใบยางร่วง ลูกยางเน่า โรครากขาว โรคราสีชมพู โรคเส้นดำ
เท้ากีบต้องระวังโรคปากเท้าเปื่อยไม่ควรที่จะปล่อยให้สัตว์อยู่ในที่ชื้นแฉะ
ส่วนสัตว์น้ำนะครับควรที่จะเสริมขอบบ่อไม่ให้น้ำฝนไหลเข้าไปในบ่อ
แล้วก็เปิดเครื่องตีน้ำหลังฝนตกเพื่อปรับอุณหภูมิรวมถึงเพิ่มออกซิเจน
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ